คุณผู้ชมคะถ้าจะพูดถึงนักแสดงสาวที่ฮอตที่สุดนะ
เวลานี้ต้องยกให้กับสาวแพทย์นับประพานะคะ
ซึ่งตัวเธอเองก็ออกมายอมรับว่าช่วงเวลานี้แหละ
เป็นช่วงที่มีหนุ่มเข้ามาขายขนมจีบมากที่สุด
ใช่ไม่ว่าจะเป็นตามไปเฝ้าถึงกองถ่ายทำรายการนะคะ
รวมไปถึงมีไปช่วยดูแลคุณแม่ก็มีแต่
กันซีนเลยว่ายังไม่มีใครมาวินแน่นอนค่ะ ใช้คำว่าสวยเลือกได้ก็ไม่น่าจะผิดหรอกนะคะสำหรับดาราสาวแพทณปภาที่เพิ่งจะผ่านพ้นมรสุมความรักมาได้ไม่นาน

พร้อมกับเผยว่าเป็นช่วงชีวิตที่มีหนุ่มเข้ามารุมจีบเยอะที่สุดตั้งแต่มีความรักมา
ซึ่งทุกคนต่างก็เข้ามาทำดีด้วย
ตามดูแลขณะที่ไปถ่ายทำรายการ
ช่วยดูแลคุณแม่ที่กำลังป่วย
หรือแม้กระทั่งคอยมาส่งขนมให้ที่บ้าน
ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าแอบหวั่นอยู่บ้าง
เพราะบางคนไม่คุ้นหน้าและไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
แต่ก็ต้องขอบคุณในเจตนาที่ดีค่ะ

ที่มีคนตาดีเห็นตามติดสาวแพทย์

เจ้าตัวยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มในสต๊อก
ที่ตอนนี้ยังไม่มีใครมาวินเป็นพิเศษ
เนื่องจากอยากจะใช้เวลาศึกษาให้มาก
เพราะไม่อยากที่จะต้องปวดหัวอย่างที่ผ่านมาค่ะ
แพทย์ไม่ได้อนุญาตหรือไม่ได้ห้าม
แล้วก็ไม่ได้บอกว่าใครจะต้องมาตาม
คนที่มาคือคนที่เขาแบบ
ไปถามจากคนนู้นคนนี้มาว่าจะส่งของมาได้ที่ไหน
วันนี้พี่แพทย์ทำงานที่ไหนอยากจะมาให้กำลังใจ
เจออย่างนี้ทุกวันนะคะ
ทุกวันรวมถึงที่บ้านเองแพทย์ก็เจอ
เอาดอกกุหลาบมาส่งเอาช็อกโกแลตมาให้
ดักรอเราที่บ้านไปดักรอเราที่ทำงาน
ขนาดไปเฝ้าแม่เราแทนเราอะไรอย่างนี้
คือทุกอย่างมันก็ดีแต่ว่ามันก็บางทีมันก็ส่วน
มันก็เป็นอะไรที่เราก็อยากได้ความส่วนตัวบ้าง

บางคนก็มาแค่อยากจะเอาของมาส่ง
บางคนก็อยากจะแบบวันนี้ไปรู้มาว่าเราป่วย
หรืออะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบเอายามาส่ง

เรียกว่าตอนนี้สวยเลือกได้

ที่มีแบบมีอะไรใหม่เข้ามาในชีวิตบ้าง
มันก็ไม่แปลกที่จะมีคนมาขายขนมจีบ
มาตามดูแลให้แพทย์บ้างเถอะค่ะ

นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่แบบ

ส่วนกองเชียร์นับประพาคินที่ลุ้นให้สาวแพทย์ลงเอยกับนักร้องหนุ่มโตโนภาคิน
ก็ต้องกินยาสลายมโนไปตามกัน
เพราะสาวเจ้าออกตัวเลยว่ายังไงก็ลุ้นไม่ขึ้น
เพราะทั้งคู่พูดคุยกันแบบมีสถานะที่ชัดเจน
นั่นก็คือเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน
และที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าคุยไลน์กันจริงแต่เป็นเพียงเรื่องงานเท่านั้น
ซึ่งหลังจากนี้อาจจะมีผลงานร่วมกันทั้งละครและงานอีเวนต์
แต่ต้องรอคิวงานที่ว่างตรงกัน
เพราะฉะนั้นแฟนต้องอดใจรอชมอีกหน่อย